ที่จังหวัดระยองผีนางหลอดค่ะ
คือนางหลอดเนี่ยเสียชีวิตเมื่อยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
ปรากฏว่ามีคนเดินผ่านที่ต้นตะเคียนจุดที่นางหลอดเสียชีวิต
ครับคืนวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนอ่า
เห็นนางหลอดนั่งร้องไห้อยู่ที่ต้นตะเคียน
เขามารู้อีกทีตอนเช้าว่านางหลอดเสียชีวิตไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
เขาก็ตกใจว่าอ้าวแล้วที่เห็นนั่งร้องไห้อยู่ที่ต้นตะเคียนคืออะไร
คนที่เห็นบอกว่าขอไม่อยู่แล้วบ้านแถวนี้กลัว
คือออกจากบ้านไปอยู่บ้านญาติชั่วคราวเลยอะ
กล้าอยู่บ้านที่อยู่ใกล้ใกล้ต้นตะเคียนต้นนี้ค่ะนี่ค่ะ

ตะเคียนเป็นต้นที่อยู่คู่กับชุมชนในซอยเทศบาลสี่สิบสี่ทับหนึ่ง
หลายสิบปีแล้วค่ะชาวบ้านก็เอาของมาเส้นไหว้อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
แต่มันมีเรื่องราวที่มาเชื่อมโยงกับนางหลอด

หลอดหายตัวไปเมื่อสิบเจ็ดมิถุนายน
ผีน้องคนในหมู่บ้านออกตามหาไปเจอว่านางหลอดไปเมาล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิต
เมื่อยี่สิบเอ็ดมิถุนายนใกล้ใกล้กับต้นตะเคียนต้นนี้ค่ะ ต่อมาช่วงตีหนึ่ง ยี่สิบสองมิถุนายน
นายนครินตุ้มคำนางสาวบังออนภรรยา ทั้งคู่ในอายุสามสิบนะคะ
เดินผ่านต้นตะเคียนจะไปบ้านญาติแล้วเห็นผู้หญิงคนนึง ใส่ชุดขาว
กอดเข่าก้มหน้าร้องไห้อยู่ใต้ต้นตะเคียน
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะคิดว่าสงสัยเป็นนางหลอด
หลอดเมาเหล้าอยู่ที่ต้นตะเคียนเป็นประจำนี่ขาไปนะ
ขากลับก็ผ่านต้นตะเคียนอ้าวนางหลอดยังอยู่ท่าเดิม
ครับ แต่เขาไม่ทักค่ะก็เดินผ่านไปกลับบ้าน
บ้านเขาอยู่ตรงกันข้ามกับต้นตะเคียนเลยค่ะเขาก็นอนปกติ
เช้ามาเพื่อนบ้านบอกว่านางหลอดตายแล้วนะ
ศพก็เอาไปเผาที่วัดนี่แหละสามีพระยาคู่นี้บอกอ้าว
ขาอ่อนเลยค่ะขนลุกเลยค่ะตัวชาเลยบอกว่า
ก็เมื่อคืนเพิ่งเห็นเหมือนนางหลอดอะนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นตะเคียน
เขายืนยันว่าไม่ได้กู่เรื่องเขาเห็นจริงเห็นทั้งคู่ด้วยนะ
ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเห็นนะสามีพระยาคู่นี้เห็นทั้งคู่เลยค่ะ
ตอนตอนขากลับมาเขาไม่เห็นหรอก แต่ขาเดินจะกลับมานอนเนี่ย
นอนที่บ้านหลังเนี้ยเอ่อเขาเห็นยายหลอดนั่งอยู่ตรงเนี้ย
นั่งหันข้างให้ นั่งหันข้างให้ตรงเนี้ย
นั่งหันข้างไม่พูดไม่จา สามีพระยาคู่นี้เลยบอกว่า
ขอออกจากบ้านไปอยู่บ้านแม่ชั่วคราวก็แล้วกันนะเพราะบ้านที่อยู่ทุกวันนี้
ตรงกันข้ามกับต้นตะเคียนต้นนี้เลยค่ะเขาบอกเขากลัวค่ะ
นางรุจีหารสาริกิจอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าไปเจอเรื่องแปลก ช่วงงานเผาศพของนางหลอดนะคะ
ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็ฟังพระสวดกันอยู่ จู่ๆเก้าอี้ในศาลา หักเองค่ะ
ตัวคนก็เลยเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์วิญญาณนางหลอดที่ยังวนเวียนอยู่ไม่ยอมไปไหน
อกจากนี้มีเพื่อนนางหลอดนะคะที่เคยล้อมวงกินเหล้าอยู่ด้วยกันที่ใต้ต้นตะเคียน
บอกว่าเคยได้ยินเสียงนางหลอดไปยืนเรียกอยู่ที่หน้าห้องตอนดึก
ต้องรีบปิดบ้านเข้านอนกันหมดนะคะ
ล่าสุดช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ มีในรินนะคะอายุห้าสิบห้าปี
เป็นเพื่อนที่เคยกินเหล้ากับนางหลอดเป็นประจำเนี่ยนะก็เสียชีวิตปริศนาอีกศพหนึ่ง
หลังงานเผาศพนางหลอด ในรินซึมเศร้า ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมพูดกับใคร
ตัวก็ขาวซีดเบ้าตาลึกขอบตาดำญาติพาไปโรงพยาบาลปรากฏว่า
มีโรคประจำตัวหลายโรคแล้วก็เสียชีวิตเลยค่ะ ครับ
นางพรรษานอกตาจันทร์อายุสี่สิบแปดปีเป็นคนในพื้นที่บอกว่า
โอ้โหตกใจเลยนะวันก่อนยังเจอในรินอยู่เลยยังคุยยังเล่นกันอยู่เลย
ทักอยู่เลยว่าโอ๊ยนารินไม่ยอมกินข้าวกินปลาเดี๋ยวก็ตาย
ตามนางหลอดไปอีกคน มารู้อีกทีนายรินตายจริงอะ
เธอบอกเธอขนลุกเลยค่ะเรื่องราวความเฮียนที่ชาวบ้าน
กับคนในครอบครัวนางหลอดได้เจอเนี่ยนะบอกคล้ายคล้ายกันว่านางหลอดอะ
เป็นคนที่เป็นห่วงน้องชายและลูกมากก็เลยเชื่อว่ายังวนเวียน
ไม่ยอมไปไหนญาติพี่น้องของนางหลอดเลยคุยกันนะคะ
ว่าถ้าครบร้อยวันจะมาทำบุญที่วัดบ้านฉาง
เพื่อให้นางหลอดไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ ครับ